หมอหนูบอกอยู่เมืองไทยอย่าห่วงมาก

มิถุนาเนี่ยเดี๋ยววัคซีนจะมาอย่างน้อยแปดล้านห้าแสนโดสฮะ

ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ถ้าอยู่เมืองไทยไม่ต้องห่วงเลยว่าวัคซีนจะมีไม่พอ

เพราะเอาเฉพาะมิถุนายน

จะได้รับวัคซีนแปดล้านห้าแสนโดส
ดังนั้นเนี่ยหลายเป็นสิบล้านโดสเนี่ยเฉพาะเดือนมิถุนายังไม่พอ
เท่าไหร่ฮะไม่บอกเอ้าเราไม่บอกแล้วเขายังไม่บอก
กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยกำลังเจรจาอยู่ว่าทางญี่ปุ่นซึ่งเขามีวัคซีนพอสมควรแล้วนะ
เขาจะบริจาคให้ไทยเนี่ยกี่โดสกี่ล้านโดสก็ตามทีนะฮะ

คุณพูดถูก ไม่จริงไปตรวจสอบแล้ว

สิงคโปร์รายได้ต่อหัวเขาเยอะกว่าเราแต่เขาร่วมโครงการโคแวคด้วย
เพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์เบื้องต้นที่ต้นทางเข้ามาเนี่ย
การตีความมันอาจจะตีความไม่เหมือนกัน

ประเทศก็รับไปไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดพม่าเวียดนามลาว กัมพูชาอินโด
เฮ้ยมันต่างจากไอ้สี่ห้าประเทศที่ผมเอ่ยชื่อยังไงก็ตอบไม่ ได้แต่นั้นอัน นั้นไปรื้อฟื้นทำไมพวกคุณเนี่ย อืม อ่า
พี่นั่นแหละเป็นคนพูด จบเอาเหรอฮะ มันขึ้นมันขึ้น

เอา ฟื้นฝอยหาตะเข็บทำไมหมอหนูบอกว่าเดี๋ยวญี่ปุ่นเขาจะมีการบริจาคให้อีกแต่เฉพาะเดือน มิถุนายน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟื้นฝอยหาตะเข็บเนี่ย บอกมาที่คุณรสลินเลยนะคือคุณรสลินกังวลทุกวันเลยวัคซีนหมอหนู ผมพูดว่าอะไร
จากเดิมเป้าที่เราควรจะมีการฉีดอย่างน้อย สี่แสน โดสต่อวัน ค่ะ

เราเหลือต่ำแสนเหลือเก้าหมื่นกว่าแล้ว
ปลายทางที่ท่านนายกว่าร้อยล้านโดส
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดูแล้วเนี่ยมันก็ยังอื้อหือ
หมอบอกหมอก็พร้อมนะแต่ของไม่พร้อม

ก็รอวัคซีนมาครบถ้วนเมื่อไหร่ระดมฉีดต่อไปครับ
อ่าคุณอนุทินอยากจะบอกว่าไม่รู้ว่าพี่ต้นพูดจริงหรือเปล่านะ
ที่บอกว่าจะฝากวัคซีนมาให้โรสลินเนี่ยแต่เป็นพระคุณนะคะ

ทางจังหวัดขอนแก่นค่ะตอนนี้ครูออกมาโวยแล้วนะคะ
เฉพาะโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดขนาดใหญ่นะ
ปรากฏว่าคุณครูค่ะที่นี่มีสักประมาณสองร้อยสี่สิบคน

ครูนี่ถือว่า เป็น เป็นด่าน หน้าไม่ถึงเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ต้องเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

เอาไหนบอกครูฉีดแล้วถึงได้เปิดเทอมกันได้ไง นี่ไง

เมื่อวานนี้เดินทางไปหารองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะ
โวยคือขอนแก่นวิทยายนโรงเรียนเดียวนะ

มีเด็กนักเรียนประมาณ สี่พันหกร้อย คนกลม
ครูประมาณสองร้อยสี่สิบคนนายกบอกว่าครูถือว่าเป็นอาชีพกลุ่มเสี่ยง
ให้ฉีดก่อนแต่กลายเป็นว่าได้ฉีดไปสักประมาณสิบคนเท่านั้นค่ะ
ทำไมฉีดน้อยเอ้าก็วัคซีนมันมาน้อยอะ
มันมา ยี่สิบ โดส หน่วยเป็นโดสนะคะไม่ใช่เป็นขวด

แต่เนี่ยหน่วยมาเป็นโดสยี่สิบโดสแล้วมันจะฉีดได้สักกี่คนเล่า
ครูมีสองร้อยสี่สิบคนถ้าเกิดว่าเอาสองร้อยสี่สิบไปคูณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
แปลว่าต้องฉีดครูไปหกร้อยหกสิบแปดคน
ถึงจะได้ตามยอดตามเป้า
ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างภูมิคุ้มกันถูกไหมคะ

รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่ารับเรื่องนะ
เดี๋ยวจะเอาเรื่องไปเสนอต่อคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดต่อไป

โดยเฉพาะโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนรอฉีดวัคซีน
มาช้าแต่มานะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวรอดูนะคะ
ทีนี้ไปดูที่สกลนครเปิดนะแต่ปิดนะ
เปิดนะ เปิดแล้วปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วปิดแล้วเหรอ
โดยเฉพาะโรงเรียนอนุบาลสกลนครนะคะ

ต้องมาตรวจคัดกรองเชิงลุกหาเชื้อโควิดสิบเก้า
เนื่องจากว่ามีน้องนักเรียนชั้นอนุบาลสอง สี่ขวบเท่านั้น
น้องติดโควิดนี่ไงสิ่งที่เรากังวล
เพราะว่าโรงเรียนเปิดได้สักประมาณห้าวันเท่านั้น

นักเรียนเอ่ยครูเอ่ยผู้ปกครองเอ่ย
ตอนนี้กังวลเด็กเอาจริงนะ
คือการใช้วิจารณญาณในการที่จะไม่ไปสัมผัสกัน

ว่าอย่าสัมผัสโซเชียลดิสแทนซิ่ง

ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โหมันจี๊ดไปถึงสมอง
แต่เด็กดูสินะคะ
คุณผู้ชมทีนี้นอกจากโรงเรียนอนุบาลสกลนครแล้ว

ว่าจะไม่ระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหญ่

นี่ไงถึงว่ากันว่านะคะ๑๒๐วันที่จะเปิดประเทศ
ก่อนเปิดประเทศเปิดโรงเรียนให้ได้ก่อนไหม

เรื่องของการเปิดเรียนเนี่ยนะครับไอ้มิติแบบนี้
เราต้องลองดูนะพอเปิดแล้วมันเป็นยังไง
ตอนแรกเราห่วงโอ๊ยเด็กเด็กยังล้างมือไม่สะอาด
อย่างนั้นเด็กอย่างนี้ปรากฏว่าความเป็นห่วงก็คือ
จริงแล้วผู้ใหญ่เอามาติด

อย่างที่โคราชเนี่ยครูท่านหนึ่งท่านก็ไม่อยากติดหรอก
แต่ท่านติดมาติดมาคราวนี้

ขณะที่โรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่ประกาศปิดเรียนนะครับ

เป็นโรงเรียนกวดวิชาชื่อดังครับ
นี่แหละฮะไปที่เชียงใหม่กันก่อนเลยครับ

เป็นโรงเรียนกฎวิชาแห่งหนึ่งนะฮะ
ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่
คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด

โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาวิทยาลัยขออภัยครับ
แล้วก็โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ
โดยให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงสูงทุกคน

ก็ให้กักตัวที่บ้านสิบสี่วัน

ให้คุมไว้สังเกตอาการสิบสี่วัน
และให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ

แต่ต้องปรับการเรียนการสอนเช่นกัน

โรงเรียนยุพราชราชวิทยาลัย
ขอไปฮะยุพราชวิทยาลัยนะครับ
งดการเรียนการสอนในชั้นเรียนปกติ
และให้การเรียนการสอนแบบออนไลน์แทนนะครับ

ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน
โรงเรียนวัฒโนไทยพายับนะครับ
งดการเรียนการสอนในชั้นเรียนปกติ

ทุกระดับชั้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
โรงเรียนกาวิระวิทยาลัยนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ
ให้นักเรียนชั้นมสี่ถึงมหกมาเรียนในชั้นเรียน

ให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์
มาถึงดาราวิทยาลัยนะครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน

สลับกันมาเรียนนะจ๊ะคนละสัปดาห์นะครับ
ขณะที่นายสุพลเชื่อมพงศ์
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัฐ
ราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชศรีมา

ปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษหลังจากที่ผมบอกไป
ครูผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดปี

ทำให้ต้องหยุดเรียนชั่วคราวเป็นเวลาห้าวัน
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน
แล้วก็แจ้งให้นักเรียนชั้นม๑ม๒
จำนวนเก้าห้องเรียนที่ครูคนนี้เข้าไปสอน
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มิถุนายน

และตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเทพรัฐ

โรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมานี่แหละครับ

เข้าสู่ระบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ฮะใช่